คุณผู้ชมคะดูเหมือนว่าดราม่าของซาร่าคาซิงกินี่จะไม่จบลงง่ายนะคะคุณผู้ชม
เพราะเมื่อวานนี้ในโซเชียลเนี่ยเขามีการปล่อยภาพแชทหลุด
ซึ่งเป็นแชทของแฟนหนุ่มรุ่นน้องซาร่าคาซิกินี่นั่นก็คือหนุ่มวาดิมนั่นเองนะคะ
กับแฟนคลับรายหนึ่งที่ส่งข้อความไปถามเกี่ยวกับเรื่องราวของฝ่ายหญิงในตอนนี้
โดยข้อความบางส่วนของฝ่ายชายมีการต่อว่าไปถึงซาร่าบอกว่ามีปัญหาเรื่องเงิน
หลังจากนั้นฝ่ายหญิงก็ได้บล็อกไอจีของเขาไปเลย
ล่าสุดค่ะซาร่าได้ออกมาตอบประเด็นนี้แล้วนะคะ
ยืนยันว่าเธอเห็นภาพข้อความต่างที่คนแชร์ในโซเชียลแล้ว
ยืนยันนะคะว่าไม่ใช่ของจริงอย่างแน่นอน
ซึ่งเธอเองก็ยังเล่าเรื่องนี้ให้กับแฟนหนุ่มในแบบชาวยูเครนฟังอีกด้วย
วาดิมยังบอกเลยนะคะว่าไม่คิดว่าเรื่องในโซเชียลจะรุนแรงขนาดนี้
และอยากให้เรื่องนี้ยุติลงโดยเร็วค่ะ
มันคือของปลอมค่ะคือคือหนูก็ไม่รู้ว่าไปเอากันมาจากไหนอะไรยังไง
แต่หนูเห็นมาก่อนหน้านี้แล้วหนูก็มีทางคุยกับทางพ่อของน้องเอมิลี่
ว่าเนี่ยมันมีแชทอะไรแบบนี้เขาก็แบบเออเขาก็แบบเขาไม่เข้าใจทำไมแบบโซเชียลถึงรุนแรงกันขนาดนี้
เขาก็พูดว่าเขาสงสารเอมิลี่อยากให้ทุกอย่างมันแบบ ยุติลง
คือตอนนี้ก็ต้องยอมรับนะคะว่าในโซเชียลเนี่ยไม่ยอมจริงนะ
คุยอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าหนุ่มไม้เองจะออกมาบอกว่าพอแล้วล่ะ
ไม่อยากให้ลูกต้องเจ็บปวดไปมากกว่านี้แม่เองก็บอกว่าพอแล้วเหมือนกัน

ใช่ค่ะอีกคนนึงที่บอกว่าให้พอได้แล้วเหมือนกันสำหรับเรื่องนี้นะคะ
ก็คือพี่บุ๋มปนัดดาค่ะเธอพูดในทั้งฐานะแม่คนหนึ่งแล้วก็ในฐานะพิธีกร
บอกว่าเห็นข่าวนี้แล้วก็อยากจะให้ขาเมาส์ขาลือต่างเนี่ยหยุดกรณีข่าวเช้านี้ได้แล้วนะคะ
พี่บุ๋มปนัดดาค่ะในฐานะคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวตัวจริงแล้วก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับซาร่าคาซิงกินี่มาเนาะ
ก็เลยได้เปิดใจอย่างเป็นเป็นกลางในกรณีนี้บอกว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยรวมไปถึงบรรดาแฟนคลับควรหยุดการโพสต์หรือว่าออกมาพูดอะไรต่ออีกนะคะ
เพราะว่าท้ายที่สุดผลเสียก็จะตกไปถึงเด็กทั้งสองคนนั่นเองค่ะ
เราก็เห็นใจแม่เลี้ยงเดี่ยวทุกคนนั่นแหละเพราะว่าการจะเลี้ยงลูกสักคนหนึ่งเนี่ยให้เติบโตได้ เงินเอ่ยอะไรเอ่ยมันสำคัญนะทางที่ดีเนี่ยอะไรที่หลุดมาต่างๆเนี่ย มันควรจะพอได้แล้วอะ ทั้ง ไม่รู้ก็ ฟัง